วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปร่วมงานบุญใหญ่กันหน่อยค่ะ
ไปกันเลยนะคะที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
กับลูกทุ่งหนุ่มหล่อสายมูน้องก๊อตจิรพัฒน์
ศรีสว่างอารมณ์อำเภอกุจจับจังหวัดอุดรธานีค่ะ
บรรยากาศเนี่ยก็มีพิธีบวงสวงเบิกเนธเชิญยานบรมีองค์พระแม่ธรณี
และทาเวสวโนงานนี้น้องก๊อตพร้อมกับครอบครัวก็ได้ไปร่วมงาน
รวมถึงยังมีประชาชนแล้วก็เหล่าสายยานพญานาคมาร่วมพิธีกันเยอะเลยคุณผู้ชม
ดูตามภาพนะคนเยอะมากถึงแม้ว่าตลอดการทำพิธีเนี่ยจะมีฝนตกปลอยปลายอยู่บ้าง
แต่ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะแน่นอนว่าไปงานบุญใหญ่ทั้งทีเนาะ
มันก็ต้องมีเลขเด็ดเลขดังติดไม้ติดมือมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐค่ะ
เอาเลขทูบจากงานมาฝากเราด้วยคุณผู้ชมเห็นไหมเลขที่ได้ก็คือ หนึ่ง สอง สี่แต่ดิฉันเห็นเป็นเลขเจ็ดคุณเห็นเป็นเลข
อะไรที่ฉันเห็นเป็นหนึ่งสองสี่นี่แหละแต่หนึ่งสองมาแรงเหมือนกันนะ
ใช่เขาบอกว่าเลขสี่ก็มาแรงเหมือนกันยังไม่หมด๑ สอง สี่จดไว้แล้วนะ
หนุ่มก๊อตเนี่ยยังขอล้วงลูกปิงปองหน้าองค์ปู่ดำแสนได้เลข
ทำเอาแฟนที่ไปร่วมงานเนี่ยฮือฮากันเลยทีเดียวนะคะ
ไปต่อกันที่เจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งค่ะพี่ฝนธนสุนทรเมื่อวานนี้ไปกราบหลวงพ่อช้างที่จุกเชิดที่
จังหวัดฉะเชิงเซานะวัดจุกเชอค่ะแล้วก็ทุกครั้งที่เจ้าตัวนะ
ไปเนี่ยก็จะมีการร้องเพลงถวายเสียงให้หลวงพ่อช้างได้ฟังด้วย
ความสุขให้กับเหล่าชาวบ้านที่เดินทางมาร่วมบุญได้ฟังกันด้วยค่ะ
ซึ่งพอพี่ฝนทำบุญเสร็จนะไปเลยค่ะ
รู้ใจเอฟซีบันเทิงไทยรัฐเสี่ยงโชคให้ด้วย
เป็นการเสี่ยงเซียมซีนะคะระหว่างที่พี่ฝนกำลังเขย่าเซียมซีอยู่คุณผู้ชม
ชาวบ้านล้อมหน้าล้อมหลังพี่ฝนกันเลย
โฟกัสจากเลขเซียมซีเลขที่ได้ก็คือหล่นลงปุ๊บมานี่หยิบขึ้นมาเลยพี่ฝน
สองศูนย์ค่ะคุณผู้ชมอาจจะเห็นไม่ชัด
แต่ทีมงานเราบอกว่าที่นู่นมองชัดมาก
ไปต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะจดไว้แล้วนะสองศูนย์นะ
ทางด้านนักแสดงหนุ่มไนกี้นิธิดลนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อช้าง หลวงพ่อช้างเนี่ยรับเป็นลูกบุญธรรมแล้วนะ ซึ่งต้องบอกว่าพอมีเวลาว่างจากงานแสดงก็
ต้องเดินทางไปกราบไหว้หลวงพ่อแล้วก็ช่วยงานที่วัดทันทีเลยเมื่อวานนี้ค่ะเจ้าตัวเนี่ยเดินทางมากราบขอพรหลวงพ่อช้างพร้อมกับช่วยงานภายในวัด
ก่อนที่จะเอาตัวเลขมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยการจุดทูปตัวเลข
และเลขทูปที่ได้ก็คือ เออเอาสิ
แต่อีกนิดมันจะคล้ายเลขหกแล้วนะ เออนิดนึง
หนุ่มไนกี้เนี่ยบอกว่าถ้าใครที่ได้รับโชคจากครั้งนี้ไปแล้ว
ก็อย่าลืมมาร่วมทำบุญสร้างซุ้มวิหารเรือนแก้วให้กับองค์ท้าเวสุวรรณร่ำรวย
ภายในวัดจุกเชิดที่กำลังเกาะสร้างอยู่ในตอนนี้ด้วยนะคะอันนี้คือเรื่องจริงนะคุณผู้ชมนะ
ถ้าเวลาเราได้โชคได้ลาบแล้วเนี่ยต้องแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญเพื่อเสริมความปัง
ค่ะ รวมตัวเลขนิดนึงไหม ใช่ค่ะข่าวแรกรวมตัวเลขให้หน่อยค่ะพลอย
หนุ่มก๊อตนะคะเลขของหนุ่มก๊อตนะหนึ่ง สอง สี่อันนี้เป็นเลขทูบส่วนเลขปิงปองนะคะเก้า เจ็ด ศูนย์นะ
อันนี้หนึ่งสองสี่เป็นเลขทูปปิงปองก็จะเป็นเก้าเจ็ดศูนย์ ส่วนของพี่ฝนธนสุนทรค่ะเลขมาจากเซียมซีนะได้เลขสอง
ศูนย์ค่ะส่วนคุณไนกี้ล่าสุดเมื่อกี้เป็นเลขทูปเหมือนกันศูนย์ หนึ่ง ห้าใดๆก็แล้วแต่ที่ย้ำคุณผู้ชมแบบนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ลอตเตอรี่ออก เดี๋ยวจะจำสับสน ใช่แล้ว
จำผิดวันพรุ่งนี้อย่าลืมซื้อกันละกัน เดี๋ยวไม่ทันนะ ถ้าใครไม่มีไอเดียเนี่ยต้องมาวันนี้เลยมี